คุณผู้ชมฮะต้องจับตามองว่าสัปดาห์นี้นะฮะ
ตำรวจจะมีการแถลงปิดคดีคุณแตงโมจริงหรือเปล่า
ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวอาจารย์สุภาพจะมาวิเคราะห์กันด้วยนะครับ
ว่าตำรวจมีข้อมูลหลักฐานอะไรครบถ้วนหรือยัง
แล้วก็ที่ประชาชนยังเคลือบแคลงสงสัยจะตอบคำถามประชาชนอย่างไรนะฮะ
ติดตามจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเที่ยงตรงเลยตอนนี้
ข่าวคดีแตงโม ถ้าใช้ภาษาการบินเขาบอกว่ากำลังจะแลนดิ้งแล้ว
เหมือนเครื่องกำลังจะลง แลนดิ้งยังไงดูหัวข่าว
คดีแตงโมใกล้จบ แย้มสอประมาท
ถ้าสอบประมาทก็แปลว่าเป็นอุบัติเหตุ
อะไรที่เรียกว่าประมาท โรเบิร์ตรับขับเรือกระชาก
เป็นเหตุให้แตงโมตก ถามว่าตอนนี้ ยังต้องรออะไรอีก
ตอบว่าต้องรอผลพิสูจน์จากนิติเวชก่อนประชุมก่อนจะสรุป
จบอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาหนัง เขาบอกหมายหนังมันจบกลอยๆหน่อย
คือไม่ได้ดังใจคนดู เพราะคนดูลุ้นกันมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
บางคนลุ้นกันไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่านอกจากลุ้นจากจอทีวีแล้ว
ลุ้นข่าวออนไลน์จากจอมือถือดึกดื่นดื่นดื่นก็ยังส่งกันมา
ถ้าจบลงด้วยอุบัติเหตุ จบลงด้วยการประมาทการขับเรือก็แปลว่า
ไม่มีเรื่องของฆาตกรรม ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนจะตกเรือ

ผสมในแก้ววาย ไม่มีเรื่องของการบังคับให้แตงโมต้องไปพบผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้ ที่รออยู่ที่โรงแรมริมแม่น้ำ
ปัญหาก็คือว่าถ้าจบแบบนี้ แล้วมันจะเป็นยังไง
คนจะเชื่อผลการสอบสวนของตำรวจไหม
คนไม่เชื่อนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าญาติพี่น้องเขาไม่เชื่อ

ผมตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้พูดคุยกับ
นายตำรวจคนหนึ่งที่ ท่านก่อติดเรื่องนี้ อดีตเป็นรองผู้บังคับการจเรตำรวจ
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร

ครับ สวัสดีครับ คุณสุภาพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ครับเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านท่านรองฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเห็นโทรทัศน์หลายช่องเขา เขาทำแบบสอบถามคนดู ให้คนดูกดเข้าไปว่า ครับ
เชื่อเชื่อมั่น ตำรวจชุดนี้ไหมหรือไม่เชื่อมั่น ผลออกมาคนไม่เชื่อมั่น มากกว่าคนเชื่อมั่นนะ
ครับอ๋อแน่นอน มันเกิดอะไร ท่านคิดว่ามันเพราะอะไร
คือความไม่เชื่อมั่นไม่ใช่เฉพาะความแคลงใจต่อคดีนี้อย่างเดียว
ความไม่เชื่อมั่นต่อระบบการสอบสวนของตำรวจเนี่ย มันมีในทุกมา ทุกทุกเรื่องนะฮะทุกคดีนะครับ
แทบทุกคดีเอางี้ละกันจะเห็นว่าบ้านเรานี้ค่อนข้างจะวุ่นวาย
เวลามีคดีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย จะวุ่นวายเรื่องนะฮะอะไรจริงอะไรเท็จนะครับ
แล้วก็หาข้อสรุปที่แท้จริงไม่ได้หรือแม้ทางราชการสรุปนะฮะ
แล้วก็ตามประชาชนก็ยังแคลงใจซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งปวงเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งจากระบบนะฮะ
คือระบบการสอบสวนคดีอาญาประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ
มันขาดการตรวจสอบจากภายนอกอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
ผมขอใช้คำว่าปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงเลย
ในอดีตมันไม่ได้ขาดการตรวจสอบขนาดนี้นะครับ
ฝ่ายปกครองนะผู้ว่าในอำเภอก็ยังเข้าตรวจสอบการสอบสวนได้
นะครับอายการเมื่อก่อนก็สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ผู้ใหญ่ซึ่งหลายคนผมขอเรียนเลยว่าหลายระดับเนี่ย
ไม่ใช่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับที่จะมีหน้าที่นะครับ
รับผิดชอบต่อ ผลคดีหรือการดำเนินการสอบสวนแม้กระทั่งโฆษกอะไรต่างเนี่ย
ถามว่าที่มาชี้แจงอะไรในฐานะอะไร พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคือใคร อืม
ถูกรับชอบจริงนะฮะก็คือหัวหน้าสถานีตำรวจนะฮะ
ผู้บังคับการผู้บัญชาการอะไรเหนือไปกว่านั้นเขาไม่ได้อยู่ในฐานะผู้รับผิดชอบเลย
คนรับผิดชอบ คือผู้กำกับ แล้วเขาก็พูด

หัวหน้าสถานีใหญ่ใหญ่สุดแล้วในการ กำกับดูแลการสอบสวน ใช่ครับ
ถูกต้องครับสำนวนเนี่ยเวลาทำเสร็จเนี่ยก็ส่งอัยการโดยหัวหน้าสถานีเซ็นส่งนะฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นความ เสียหายต่อคดีมันเกิดขึ้นมาตลอดนะครับ
แล้วมันก็ก่อให้เกิดความไม่เชื่อมั่น
เวลานี้มีคดีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนไม่เชื่อมั่นนะครับ
ความไม่เชื่อมั่นของประชาชนมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาคิดไปเอง
ทั้งที่ข้อได้จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นมันก็มีหลายคดีบิดเบี้ยวจำนวนมากก็บิดเบี้ยว
ทั้งแจ้งข้อหาเกินจริงหรือไอ้ที่คนคนถูกแจ้งก็ไม่แจ้งก็เยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นความไม่เชื่อมั่นจะไปโทษประชาชนก็ไม่ได้
คุณไม่สร้างระบบที่ดีฮะระบบมันต้องปฏิรูประบบการสอบสวนครับ
อย่างคราว นี้เนี่ย ฮะ คนเขาเห็นจุดอ่อนว่าเออทันทีที่ เรือทำคนตกหรือคนตกจากเรือเนี่ย และความ แคลงใจเนี่ยโทษฮะ
มีคนถามว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจก่อนอ้าวถ้าแจ้งแล้วเนี่ยทำไมตำรวจต้องปล่อยให้เรือไปอยู่ที่โน่นที่นี่
ทำไมให้คนที่อยู่บนเรือไปที่โน่นที่นี่ เหล่านี้เป็นจุดอ่อนไหม
แน่นอนครับคือเรื่องนี้คำถามก็คือว่าทำไมเรือซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุสำคัญ
สถานที่เกิดเหตุคือในแม่น้ำก็จริงแต่เรือคือยานพาหนะที่เป็นที่เกิดเหตุ
ก็ต้องถูกนะฮะอายัดไว้นะฮะเก็บรักษาไว้เพื่อตรวจสอบพยาหลักฐานบนเรือ
แจ้งครับเราก็เห็นตำรวจไปเนี่ยฮะเห็นที่ท่าน้ำเนี่ย
เมื่อตำรวจรู้เนี่ยยังไงพนักงานสอบสวนก็รู้แล้ว
ผมก็ไม่มั่นใจว่าเรือนี้กลับไปโดยที่เขากลับไปด้วยความคิดของเขาเอง
แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีคนตกจากเรือเนี่ยมันตกแน่นอนเนี่ยฮะ
เขาก็พูดกันละล่ำละลักพนักงานสวนก็จะต้องนะฮะ
บอกว่าจะต้องควบคุมนะฮะจะต้องเอาเรือไว้ในท่าเรือที่ไหนก็แล้วแต่
การนะฮะแต่ในทางปฏิบัติผมเชื่อว่าพนักงานสวนก็ไม่มีความสามารถ
พอเอากลับไปแล้วมันเกิดเป็นประเด็นทางเรื่องของฆาตกรรมไม่ฆาตกรรม
เรือก็รู้สึกจะไปตรวจอีกวันหรือสองวันต่อมา
ถึงไม่เจออะไรไม่เจอความพิรุษไม่เจอร่องรอยอะไร
ประชาชนก็ไม่เชื่อเพราะว่าอาจจะถูกทำลายไปแล้วก็ได้เช่นนี้เป็นต้น ท่าน
ท่านรองคิดว่าจุดนี้เป็นปัญหาไหม
จุดที่ว่าหนึ่ง ผมทำในวงการข่าวมายาวนานเนี่ย
ผมเพิ่งเห็นคดีนี้แหละ
ที่มีนักสืบออนไลน์นักสืบไซเบอร์
ออกมาให้บ่อแสกันเต็มไปหมด
เท็จบ้างจริงบ้างเท็จปนจริงจริงปนเท็จไม่รู้

คนเชื่อเบาะแสเหล่านี้
คนเชื่อในสิ่งที่คนโน้นคนนี้เอามาโพสต์

โอ้ยบอกว่าได้เห็นแล้วไปดูแล้วไปส่องกันแล้ว

สารพัดสารพัน เช่นเชื่อว่าต้องมีฆาตกรรม ครับ
เช่นเชื่อว่าต้องเอาไปเจอผู้ใหญ่
เช่นเชื่อว่าจะต้องมีปัญหากันบนเรือ
แล้วถูกจับโยนลงมั่งหรืออะไรตามแต่
คนเชื่อว่า เมาไม้แล้วอย่างโน้นอย่างนี้
พออยู่อยู่ตำรวจสรุปออกมาว่าเกิดอุบัติเหตุ
เพราะนายโรเบิร์ตขยับขับเรือกระชาก แล้วรถเมย์แล้วแล้วแล้วแตงโมตกน้ำ ต
ก็เลยไม่มีใครเชื่อตำรวจ
เป็นไปได้ไหมว่านี่คือการแทรกแซง เข้ามา
ทำให้ตำรวจมีปัญหาในการทำงาน
เพราะคนเชื่อโซเชียลมากไปแล้ว
ครับต้องเข้าใจว่าในอดีตมันไม่มีโซเชียลนะครับ
ไม่มีระบบการค้นหาข้อมูลอะไรแบบนี้
แล้วก็โพสต์ความคิดความเห็นหรือข้อมูลข้อที่จริงอะไรออกมา
เมื่อก่อนมันไม่มีมันก็ประเด็นนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นมานะครับ
แต่ปัจจุบันมันมีจะไปห้ามความคิดของประชาชนนั้นก็ไม่ได้
แต่สำคัญเนี่ยมันเกิดจากว่าทางราชการเนี่ย
พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบก็ไม่ได้ชี้แจงอะไร
เราเห็นบทบาทของหัวหน้าสถานีไหมฮะไม่มีเลยนะบทบาทก็น้อยมากเลยนะ
ผมก็ไม่ทราบเขาอยู่ตรงไหนเขาควรจะต้องชี้แจงนะฮะ
ถ้าเขาอ้างว่าเอาเรื่องในการสำนวนไปชี้แจง
เดี๋ยวมันจะเกิดมีปัญหาตอนไปเอาสำนวนส่งอายการไปส่งสาร
เกิดไม่ตรงกับที่ชี้แจงเขาไม่ชี้แจงเนี่ย ถูกไหม
อันนี้มันเรื่องโบราณมากครับไอ้เรื่องเอะอะแล้วก็ความลับในสำนวน
เดี๋ยวเสียรูปคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องโบราณนะครับ
เขียนว่าการสอบสวนเป็นความลับทางราชการ
รับหมดเลยนะฮะรับหมดเลยพูดอะไรก็ไม่ได้บอกอะไรก็ไม่ได้
บอกเขาไม่ได้เขาก็ต้องคิดเอาเองสิฮะ
แค่รายงานชนสูตรศพเนี่ยเชื่อไหมฮะ ญาติพี่น้องยังรู้ไม่ได้เลย
เออมันเรื่องนี้มันวิปริตแล้วนะครับแล้วปัจจุบันนี้มันก็ไม่ใช่
ตั้งแต่มันมีพรบข้อมูลข่าวสารออกมาเนี่ยนะฮะ
อะไรที่เป็นความลับเนี่ยต้องมันจะน้อยมากเลยนะครับ
สำนวนงานสอบสวนก็ไม่ใช่ความลับอย่างที่เข้าใจกัน ครับ
ความลับในสำนวนเดินหนีนักข่าวเขาก็คิดเอาเองนะฮะ
ถ้าสุดท้ายตำรวจแถลงออกมาว่าเป็นอุบัติเหตุจริง
ไม่มีอะไรที่ที่คุยกันในโซเชียลไม่มีทั้งนั้น
คำถามคือ พ่อ แม่ญาติเขาพี่เขา
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับที่ตำรวจสรุปเขาฟ้องเอง
หรือเขาไปฟ้องในสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยทำได้ไหม
มีสิทธิ์นะฮะตามกฎหมายนะฮะแต่ในทางปฏิบัติยาก

มันก็ยากมาก แล้วเขาจะ ต่อสู้เขาจะมีช่องทางต่อสู้ได้ยังไง

ก็ผมว่าทำอะไรไม่ได้นะฮะอาจจะไปฟ้องแพ่งผมไม่ทราบว่าผลท้ายสุด
สงสัยมาถึงทำร้ายกันนะฮะแล้วประมาท
ตอนนี้มาชัดเจนเรื่องประมาทใช่ไหมฮะตามว่าคำของคุณโรเบิร์ต
พูดอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแล้วตอนที่คุณไปเสนอสารออกหมายจับเนี่ย

ไปเสนอสารได้ยังไงยังไม่มีใครรับเลย
เอาล่ะได้ได้มุมคิด
และอีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านสุภาพฮะอาจารย์สุภาพ
เรื่องเปลี่ยนสถานที่ตรวจศพเดิมก็จะเอาไปที่ธรรมศาสตร์
แล้วใครสั่งให้เอาไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็บอกว่าที่ธรรมศาสตร์ไม่มีนิติเวชเช่นนี้เป็นต้นครับ
อันนี้เป็นพิรุษอย่างมีนัยสำคัญไหม
ใช่ครับคงไม่ได้เจตนาอะไรครับเพียงแต่ว่านี่คือ
คือคือเอาวิธีทำงานอยากให้ทุกอย่างมาอยู่ในมืออินแทครับ
นะฮะแต่มันก็เกิดความไม่เชื่อถือขึ้นครับ
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะท่านรองฮะ
พันธุรกิจวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับ
มาเป็นแขก เชิญของเราเที่ยงวันนี้นี่คือ ครับ
เรื่องของแตงโมอีกมุมหนึ่งครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ